คุณผู้ชมค่ะเดือดมากนะคะ
เซ็กซี่แล้วหลายคนก็ไปคอมเมนต์นะคะว่า
หุ่นยังดีขนาดเป็นแบบลูกฝาแฝดนะคะ
มีลูกฝาแฝดแล้วเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ
หลายเซตโอ้โหปั๊วมากที่สำคัญค่ะ
พาแก๊งสาวมาอวดโฉมกันด้วย

จนแบบชิดซ้ายไปเลยเห็นไหมคะ
เขาเรียกอะไรหัวหินต้องระเบิดเป็นไป
น้องพิมคุณดิวนะคะคุณกวาง

พูดถึงแม่นะคะก็นึกถึงคนนี้เลยค่ะ

อ่านะคะก็เมื่อวานนี้นะคะ
ก็ไปออกงานด้วยกันน่ารักสดชื่นเลยล่ะค่ะ
ก็ไปถามถ่ายเพราะว่าตอนนี้น้องปีใหม่เนี่ยค่ะก็มีรายการยูทูปเปอร์ด้วย
นะคะแล้วบางทีก็มาแบบแชร์ข่าวสาวสตรอง
จะมีมุกตลกนะคะเยอะแยะมากมาย
จะพอเป็นพิธีกรได้หรือเปล่าไปฟังแม่แอฟเมาส์มอยกันเลยค่ะ
ประโยคหรือทุกมุกตลกที่แบบคนดูแล้วเราแบบ
แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมันขำอะไรอย่างนี้
ก็คือเกิดจากเขาเองธรรมชาติ๑๐๐
คงไม่ได้ถึงกับเป็นพิธีกรเพราะว่าอย่างที่เห็นบังคับไม่ได้
แอฟจะมีความสุขทุกครั้งเลยเวลาที่ได้อ่านคอมเมนต์
แล้วก็ทุกคนแบบคอมเมนต์แบบละเอียด
แล้วก็แบบจำได้ตั้งแต่พิสูจน์แรกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา
คือเขาก็จะเห็นพัฒนาการปีใหม่ตั้งแต่เทปแรกจนถึงปัจจุบัน
ว่าแบบเขาโตขึ้น

จริงแล้วไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องที่อยากจะสอนลูกเท่านั้นแหละค่ะ

ไม่มีค่ะไม่มีแล้วก็ ไม่ได้เข้าไปแบบว่า

เพราะว่าเป็นทุกข์ชีวิตไม่มีทุกข์เลย

ไม่อยากให้คิดแบบนั้นด้วยอยากจะให้คิดว่า
ถ้าวันหนึ่งแอฟจะไปปฏิบัติธรรมเอง

มันก็ไม่ได้แปลว่าเรามีปัญหา